เรื่องร้อนเคลียร์กันให้จบก่อนดีกว่ากับวงการบันเทิงของเรานะคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นดราม่าบานปลายหรือเปล่าในวงการบันเทิง
กับเรื่องราวในการแสดงความคิดความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของการเมืองนั่นเองค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะคุณยุ้ยญาติเยอะค่ะออกมาโพสต์ยาวเหยียดเลย
ฝากไปตรงเลยค่ะถึงคุณหยองลูกหยีค่ะ
บอกว่าให้ต่างคนต่างอยู่คิดไม่เหมือนกันได้
แต่เราจะมาพูดจาดูถูกกันไม่ได้ค่ะ
ทำไมคุณยุ้ยถึงบอกว่าพี่หยองพูดดูถูกคุณผู้ชม
เหตุมันเกิดมาจากอย่างนี้การไลฟ์ของพี่หยองใน เฟซบุ๊กส่วนตัวที่มีการพาดพิงถึงเธอไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ
ซึ่งพี่หยองเนี่ยนะคะก็มีการพาดพิงบอกว่าที่คุณยุ้ยเนี่ยเคยได้โพสต์ว่า
ไม่อยากแก่กระโหลกกะลาเนี่ยเป็นการด่าไปถึงป่าเทพ

ก็มีประโยคนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าคุณยุ้ยเนี่ยเป็นนักร้องหมดสภาพ
พอเจอประโยคนี้เข้าไปคุณนัทจ๋าบอกเลยว่ากลายเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะ
โพสต์นี้ถึงพี่หยองลูกหยีเออแท็กไปตรงเลยนะคะใช่ค่ะ
เธอบอกว่าเราเนี่ยต่างคนต่างอยู่ดีแล้วค่ะ
เผื่อพี่จะไม่รู้นะว่าประชาชนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็น

แต่พี่หยองไม่มีสิทธิ์พูดวิพากษ์วิจารณ์
ยุ้ยรู้สึกด้อยค่าหรือพูดว่าหมดสภาพ
ดูถูกอะไรใดต่อสื่อแบบนี้ไม่ได้นะคะ

ว่าที่กล่าวหาว่าเธอเนี่ยโพสต์ด่าป่าเทพโพงามเนี่ย
มันเป็นการเข้าข่ายคดีหมินประมาทค่ะ
สร้างความเข้าใจผิดให้คนอื่นเกลียดชังนะคะ
อันนี้อยากจะให้พี่หยองเข้าใจด้วย
งั้นเดี๋ยวเรื่องจะยาวเสียเวลาเดินทางไปศาลกันอีก
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวค่ะของคุณยุ้ยนี่นะคะ
ก็มีคนแชร์แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ก็หวังว่าเรื่องนี้จะไม่ลุกลามบานปลายไปใหญ่โตนะคุณผู้ชม
เอาจริงในเรื่องของความคิดความเห็น
ความเห็นต่างทางการเมืองหรือความเห็นต่างในด้านอื่นเนี่ย
เราแสดงความคิดความเห็นกันได้ในพื้นที่ส่วนตัว
แต่ที่สำคัญเลยนะอันนี้เตือนตัวเองด้วย
อย่าไปโพสต์หรือว่ากล่าวหาพาดพิงใส่ร้ายกันนะ
เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวกลายเป็นเรื่องเป็นราว

อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นพาดพิงผู้อื่นด้วย

ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังทำดีไม่ดียังไงพลาดไปเป็นเรื่องของกฎหมาย
ขึ้นโรงขึ้นศาลเหนื่อยกันเปล่าๆ อะ ใช่ค่ะ